วันนี้มีการประชุมที่นายกไปเป็นประธาน
แล้วก็ออกมาตรการมานะครับซึ่งมาตรการต่างเนี่ย
ก็เพื่อที่จะทำให้การดูแลการป้องกันการแพร่ระบาด
ข้มข้นมากขึ้นสำหรับประเทศไทย ใช่ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีอาจารย์วิษณุเครืองามบอกเลยว่า
ได้มีการรองรับเตรียมความพร้อมในการยกระดับเข้าสู่ระยะ
แต่ยัง ยังไม่ยกระดับตอนนี้เราอยู่ในระยะ๒
แต่ผู้ป่วยที่ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกหกราย
ที่เป็นหกรายล่าสุดเนี่ยค่ะมีนัยยะสำคัญในแต่ละราย
เช่นไม่เคยเดินทางไปต่างประเทศ
เช่นไม่รู้แหล่งที่มาว่าติดเชื้อจากใครและที่ไหน
ดูตัวเลขก่อนเลยแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้กระทรวงสาธารณสุขนะครับแถลงสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในไทยนะครับ
วันที่สิบเอ็ดมีนาคมคือวันนี้นะครับ
ผู้ป่วยเพิ่มขึ้นหกรายนะครับเป็นชาวไทยห้า
คนแรกเนี่ยเป็นชายอายุยี่สิบเอ็ดนะครับคนที่สองเป็นชายอายุสี่
ทั้งสองคนนี้ทำงานอยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะฮะ
อยู่ที่จุดตรวจของตมนะครับ
แต่ว่าอยู่คนละจุดกันและไม่มีความเกี่ยวข้องกันนะครับ
คนที่สามนะฮะเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าปี
เป็นวิศวกรซึ่งเป็นคนที่ติดเชื้อในประเทศ
ลักษณะคล้ายกับคนที่หนึ่งและคนที่สอง
ที่ทำงานมีโอกาสเจอกับคนต่างชาตินะฮะ

ส่วนคนที่สี่นะฮะเป็นผู้หญิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
คนนี้เนี่ยเป็นคนไทยแต่เพิ่งกลับจากเกาหลีใต้นี่นะฮะ
คนที่ห้าเป็นผู้ชายอายุสี่สิบปี
คนนี้ก็เพิ่งกลับจากญี่ปุ่นนะครับ
และคนที่หกคนนี้นี่โอ้โหเป็นชายชาวสิงคโปร์นะครับ

เป็นเจ้าของร้านอาหารในอาคารแห่งหนึ่งนะฮะอ่า
ซึ่งเชื่อว่าท่านก็คงทราบชื่อกันแล้วล่ะนะครับ
ตอนนี้เขาก็เริ่มส่งข้อมูลกันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้ว ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้ชาวสิงคโปร์คนนี้เนี่ย
เขาไปสิงคโปร์แล้วกลับมาไทย
กลับมาไทยตั้งแต่สองกุมภาพันธ์
กลับมาก็กักตัวสิบสี่วันเรียบร้อยนะฮะ
เพราะว่าสิงคโปร์ตอนนั้นก็มีเชื้ออยู่นะครับ
ก็ผ่านมาจนเนี่ยฮะจนเป็นเดือน ไม่พบอาการป่วยไม่แสดงอาการอะไรเลย
แล้วก็มาพบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และยังไม่รู้ว่าติดจากใคร

คือรายที่สามก็น่าสนใจนะคะ
รายที่สามเนี่ยไม่ได้ไปต่างประเทศนะคะ
แล้วก็ระบุไม่ได้เหมือนกันว่าติดเชื้อจากใครจากที่ไหน
แต่รายที่สามที่เป็นคนไทยเป็นผู้ชายอายุยี่สิบห้าเป็นวิศวกรนะคะ
เขาไปหลายจุดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว
ไปเจอคนต่างชาติไปประชุมลงพื้นที่
ตอนนี้ก็มีการเฝ้าระวังเพื่อนร่วมงานด้วยนะคะ
ส่วนรายที่สี่ที่เป็นผู้หญิงไทยอายุยี่สิบเจ็ดปีเนี่ย

แต่รายที่ห้าเขาเนี่ยไม่ป่วยนะมาจากญี่ปุ่น
เขาไปโรงพยาบาลเพราะอุบัติเหตุ

ทำให้ตอนนี้ผู้ป่วยสะสมในไทยนะครับ
โควิดสิบเก้ารวมห้าสิบเก้ารายนะฮะ
ซึ่งรักษาให้หายกลับบ้านได้แล้ว สามสิบสี่ ราย
ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอีก
แล้วก็เสียชีวิตไปหนึ่งนะครับ
ส่วนสถานการณ์นะครับโควิดสิบเก้าในไทยนะครับ
ทางกระทรวงสาธารณสุขนะครับทางรัฐบาลยืนยันว่า
ยังคงอยู่ในระดับที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ
คือระดับที่หนึ่งเนี่ยจะเป็นก็คือผู้ป่วยที่ติดเชื้อ
แต่เป็นผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศ
ไม่พบการติดเชื้อจากคนในประเทศ
เกิดขึ้นในประเทศนะฮะเหมือนกับช่วงต้นเดือนมกราคมที่ผ่านมา
มีแต่ชาวต่างชาติที่ติดเชื้อที่มาที่ไทย
ระยะที่สองนะครับก็คือ คนไทยติดเชื้อในประเทศ
จากนักท่องเที่ยวหรือคนไทยที่เดินทางกลับมาจากประเทศกลุ่มเสี่ยง
อันนี้เราก็เคยมีกรณีที่คนขับรถแท็กซี่ไปรับนักท่องเที่ยวชาวจีน
แล้วก็ติดเชื้อโควิดสิบเก้าตอนนั้นเราก็ประกาศเป็นระยะที่สอง
และตอนนี้ก็ยังอยู่ระยะที่สองนะฮะ
ถ้าจะระยะที่สามก็คือนู่นเลยครับ
ต้องเป็นการแพร่ระบาดเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว
แล้วก็เป็นการติดเชื้อระหว่างคนในประเทศด้วยกันเอง แม้จะไม่มีประวัติเดินทางไปยังต่าง
ศหรือประเทศกลุ่มเสี่ยงก็ตาม เหมือนกับตอนนี้อิตาลีอย่างเงี้ยเกาหลีใต้อย่างเงี้ยนะฮะ ส่วนทั่วโลกนะครับตอนนี้มีผู้ติดเชื้อ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย กว่าคนนะครับ ค่ะ
เสียชีวิตไปแล้ว สี่พันสองร้อย กว่าคนนะฮะหายแล้ว หกหมื่นห้าพัน นะครับ
ที่จีนยังติดเชื้อมากที่สุด แปดพันเจ็ดร้อย นะฮะแปดหมื่นเจ็ดพัน นะครับ
แล้วก็เสียชีวิตไป สามพัน กว่านะครับ

ในฐานะผู้บัญชาการศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
เรียกประชุมด่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
แล้วที่ประชุมนะครับก็มีมติให้ยกเลิกฟรีวีซ่าสามประเทศ
คือฮ่องกงอิตาลีเกาหลีใต้
และผู้ที่เดินทางมาจากสี่ประเทศเสี่ยง
คือจีนอิตาลีอิราณเกาหลีใต้
ต้องขอวีซ่าที่สถานทูตเท่านั้น

ถ้าจะขอวีซ่าก็ต้องไปขอที่สถานทูต
ก็คือมาถึงก็ขอตรงนั้นเลยนะฮะ
ตรงด่านเข้าเนี่ยนะครับสิบแปดประเทศกับหนึ่งเขตเศรษฐกิจเนี่ย

ตรงนี้นะครับเป็นมาตรการชั่วคราวนะฮะ

พร้อมกับขอความร่วมมือจากทุกฝ่าย

เพื่อไม่ให้ไทยต้องเข้าไปสู่การแพร่ระบาดในระยะที่สาม
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะฮะ

ศูนย์บริหารสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด สิบเก้า
ที่พลเอกประยุทธ์นายมนตรีเป็นประธาน
มีมติสั่งปิดศูนย์กักกันโรค
ที่ฐานทัพเรือสัตหีบและจังหวัดต่าง

ก็มีคำถามว่าอ้าวแล้วให้เขาไปอยู่ไหนนะครับ
ก็คือจะให้อำนาจฝ่ายปกครองของแต่ละจังหวัดนะครับ
ส่งคนที่ต้องถูกกักตัวเนี่ย
กลับไปที่ภูมิลำเนานะฮะ

ให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขไปดูแล
เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดเป็นความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นก็ได้
ถ้าเอาคนที่กลับมาแบบโอ้โหเป็นสิบเป็นร้อยคน
แล้วไปอยู่รวมกันในที่ที่เดียวแล้วก็เป็นสถานที่ปิด
แทนที่ถ้าติดเชื้อแค่ไม่กี่คนมันกลัวว่าจะแพร่กระจายอยู่ในสถานที่ที่รวมตัวกันตรงนั้นแหละ

ถ้าท่านคิดภาพไม่ออกก็ลองคิดถึงเรื่องของเรือสำรานใช่ไหม
ที่หลายประเทศเขาไปพบผู้ติดเชื้อคนหนึ่งอยู่บนเรือสำราน
ก็เลยเอ้าก็อยู่บนเรือสำรานนั่นแหละ
อยู่จนกว่าจะพ้นระยะกักตัวกลายเป็นว่าติดกันเยอะแยะไปหมดทีนี้

ส่วนเรื่องหน้ากากอนามัยวันนี้ก็มีความเคลื่อนไหวนะฮะ
ใช่ค่ะเราตามความคืบหน้าให้ต่อเนื่องค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องของหน้ากากอนามัยตกลงแล้วมีปัญหาเรื่องของการกักตุลหรือไม่อย่างไรเนี่ยนะคะ
ข้อมูลการกักตุนหน้ากากอนามัยสองร้อยล้านชิ้นเนี่ยเรารู้กันดีตั้งแต่ต้นว่าคือเราต้องขอบคุณเพจแหม่มโพดำนะคะ
ที่ได้มาเปิดเผยข้อมูลนำมาซึ่งการตรวจสอบและขยายผล
ล่าสุดเนี่ยค่ะทางเพจได้เปิดแถลงการเป็นจดหมายปลายเปิดถึงนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
คุณเรค่ะพิธีกรรายการไทยรัฐทอล์กเป็นที่แรกนะคะ
หลังมีสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ ไปแจ้งความกับปอท ให้ตามหาเจ้าของเพจตัวจริง
ฐานนำความเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
ข้อความมีดังนี้นะคะที่คุณเรพิธีกรรายการไทยรัฐทอล์กได้คุยกับทางเพจแหม่มโพดำนะคะ ครับ
ข้อความบอกว่าสวัสดีค่ะลุงนี่แหม่มโพดำเองจำได้ไหม
เล็กเพจหนึ่งที่ลุงตู่เคยชมในวันศุกร์ว่าเป็นเพจน้ำดีคอยช่วยเหลือสังคมเมื่อนานมาแล้ว
แต่ตอนนี้ควีนเป็นงงค่ะว่าลูกน้องลุงกำลังทำอะไรอยู่
มาหาว่าเพจลงข้อมูลอันเป็นเท็จ ต้องเปิดเผยตัวตนเออแทนที่จะไปจับ ไปตามสืบ ว่าตาบอยหรือตาพันยศเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ยังไง
ตรวจเช็คบัญชีของตัวเขาและคนรอบข้างยังไงก็เจอ
แหล่งข่าวส่งสลิปเงินโอนให้เพียบ กลับให้ตำรวจแก้เกมบอกว่าบอยเขาเป็นคนใสๆซื่อๆไม่มีอะไรหรอก
แล้วให้คนของรัฐบาลมาเล่นงานคนแฉที่เสี่ยงลงรายละเอียดทุกเรื่องเพื่อช่วยชาติตามหาหน้ากาก
ข้อมูลทั้งหมดบอยมันก็ลงของมันเอง
ฝากบอกสนทิยาลูกน้องลุงทีที่ว่าควีนไม่ไปปอทค่ะ
เชิญใช้อำนาจให้เต็มที่ในการบีบบังคับ ให้เพจออกมาตายแทนคนทำผิด
เดี๋ยวรู้กันค่ะว่าคนทิ้งชีวิตแล้วเขาจะสู้ตายแค่ไหนชีวิตก็มีชีวิตเดียว
ถ้าต้องแลกกับการเปิดโปรงความอายุติธรรมที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คุ้ม
จากที่ควรจะได้รับคำชมจากรัฐบาลที่เราออกมาช่วยเปิดโปรงเรื่องหน้ากากที่หายไป
หลายโรงพยาบาลได้รับความช่วยเหลือ กลายเป็นจะได้หมายเรียกแทน
ว่ามันถูกต้องไหมคะ ฝากไว้แค่นี้ขอบคุณค่ะ
ลงชื่อแหม่มโพดำอันนี้อ่านตามทุกตัวอักษรเลยนะคะ ที่เพจแหม่มโพดำได้คุยกับทางรายการไทยรัฐทอล์ก เป็นที่แรก ครับ อืม
เชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละในสื่อโซเชียลของทางไทยรัฐนะคะในไทยรัฐออนไลน์ได้ลงเอาไว้ให้ดูแบบเต็มๆเลย
นี่ค่ะเดี๋ยวเราขยายผลตามต่อให้เพิ่มเติมค่ะเรื่องของโควิด สิบเก้า แล้วก็เรื่องของหน้ากากอนามัยว่ามีการกักตุนกันหรือไม่เนี่ยนะคะ